ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นเรื่องของการตั้งคณะกรรมการต่างๆที่แยกย่อยออกมานะครับ
โดยเฉพาะคณะกรรมการที่ชื่อว่าปยปคือเรื่องของการสร้างความปรองดอง
แต่ว่าทางด้านของรัฐบาลเนี่ยแม้ว่าจะบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
่งไปที่เรื่องของการเกิดการปฏิรูปของประเทศ
แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเรื่องนี้ไม่สำเร็จแล้ว
เรื่องอื่นคงเกิดยากคงสำเร็จยาก
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันนะครับในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
เราได้เห็นโครงสร้างของคณะกรรมการปฏิรูปยุทธศาสตร์
เพื่อความปรองดองชื่อยาวมากนะคะ
ย่อๆคือปยปเรียบร้อยไปหมดแล้วมีสี่คณะเป็นยังไงบ้างคะอา
ครับ ก็มีความชัดเจนขึ้น ในเรื่องของขั้นตอนโรดแมพ
แล้วก็องค์ประกอบของการเดินไปข้างหน้าไปสู่ความปรองดองนะฮะ
แต่ปลองดองเนี่ยมันก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
ปยปเนี่ย ชื่อทางการ ใครก็จำไม่ได้

แต่วิธีจำง่ายๆก็คือ ปฏิรูปยุทธศาสตร์และก็ปลองดอง ค่ะ

เรื่องนี้ทำไปไปพร้อมกัน โดย เป็นคณะกรรมการชุดใหญ่
มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
คือเจ้าของรัฐาธิปัตย์อยู่เนี่ย นะฮะ ถือกระบองจังก้าเนี่ย นะฮะ
จะทำสามเรื่องนี้แล้วก็มอบภารกิจ เป็น ชุดย่อย
คณะกรรมการ รองลงไปอีก สี่คณะซึ่งใช้รองนายก สี่คณะ ค่ะ
เป็นคนขับเคลื่อนดูแล นะฮะ นายกรัฐมนตรีดูในภาพรวม ค่ะ อืม
แต่ผมสังเกต แล้วก็จับ สำนวนของคณะกรรมการเนี่ย
มีคำว่าเตรียมการทั้งนั้นเตรียมการปฏิรูป
เตรียมการยุทธศาสตร์เตรียมการปองดอง ค่ะ
แล้วก็การบริหารยุทธศาสตร์อะไรพวกนี้นะฮะ
คำว่าเตรียมการเนี่ยทำให้ผมคิดว่า เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่า
จะเสด็จน้ำหรือว่าจบลง ในรัฐบาลชุดนี้
แม้ว่าเลือกตั้งจะเลื่อนออกไปอะไรขนาดก็ออกไปมากขึ้นก็แล้วแต่
เรื่องนี้ อยากจะเรียกว่าน่าจะเป็นมหากาพย์ต่อไป
เท่าที่ฟังนะในทางลึก การลงสัตยาบันเนี่ย
จะเกิดขึ้นภายหลังจากได้คุยกันตกผลึกพอสมควร
และจะเป็นมาตรการ อันดับแรก ที่จะมาหลักประกันว่า

ก็จะไม่กลับไปเหมือนเดิม นะฮะ
นักการเมืองจะต้อง ให้หลักประกัน นะครับ
ว่าจะไม่ทำอะไรให้มันกลับไปเหมือนเดิมแล้ว
ถ้าหากไม่ยอมเซ็นกันการเลือกตั้ง
ก็มันจะถูกกำหนดโดยคณะอำนาจพิเศษเนี่ย
ก็พูดพูดง่ายนะเมื่อไม่เซ็นก็อย่าเพิ่งไปเลือกตั้งกันเลย

ก็ พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติพิเศษ
คือความกว้างขวาง ใจกว้างแล้วก็คบทุกคนโดยไม่เลือก นะครับ
ไม่ว่ายากดีมีจนทุกฝ่ายฝ่าย ซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายบนฝ่ายล่างฝ่ายเขียวฝ่ายแดงฝ่ายเหลือง
อยู่ที่ว่าจะงัดเอาสายสัมพันธ์ดั้งเดิมที่มีมา

ผมว่าคิดถูกนะครับ
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุด

จะมีตัวแทนที่สามารถจะ
ปิดประตูห้องคุยกับพลเอกประวิตรสองต่อสองได้
เพื่อจะถ่ายทอดความในใจของแต่ละฝ่ายมา
แล้วก็พลเอกประวิตรเองก็จะได้เอาประเด็น
ของแต่ละฝ่ายที่ยังคับข้องใจยังคาใจกันอยู่เนี่ย
มาจูนให้เข้ากันได้

มันจะต้องเป็นความสมัครใจ

ถ้าเป็นความปรองดองโดยการบังคับ
ผมว่าทำไปทั้งชาติก็ไม่สำ
คนถามว่าที่ผ่านมาแล้วไม่ได้ทำเหรอ?
ก็ทำแต่ทำเป็นการกระตุ้น
เป็นการเหมือนกับกระตุ้นหรือบีบบังคับ
เช่นบอกว่าถ้าไม่ปรองดองก็ไม่ได้เลือก ตั้ง อย่างนี้ช่วยไม่ได้ ค่

ในธรรมชาติของคนเนี่ยผมว่าไม่ชอบแรงกระตุ้นแบบนี้
แต่ว่าถ้าหากว่าให้หลักประกันว่า
ทุกอย่างจะเป็นไปโดยความถูกต้องชอบทำ

ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะทำคะแนนเสียงมาได้อะไรมาได้
และคุณสามารถจะมีส่วนร่วมในรัฐบาลได้
อาจจะไม่จำเป็นถึงต้องขนาดเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
แต่คนที่ได้สิทธิ์จากประชาชนควรจะมีส่วนร่วม

ถ้าได้หลักประกันเหล่านี้ก็คือแรงจูงใจ

ใครๆก็อยากเลือกตั้งนะฮะมาถึงสถานการณ์ตอนนี้
ถึงย้ำว่าการปรองดองเนี่ย ไม่ใช่ว่าถือว่าตัวเองมีอำนาจ
แล้วมาตั้ง คณะตั้งอะไรต่ออะไรมากำหนดทิศทางว่าต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะแล้วถึงจะปรองดองกัน ได้ผมว่ายากที่จะสำเร็จ นะครับค่ะ อืม
เราว่ามันน่าจะมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น

เพราะว่าอย่างสมมุติโครงสร้างออกมาเนี่ยดีแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ได้แยกเรื่อง

บอกอ่าปองดองแต่ไม่ไม่ทำอย่างอื่น เพราะว่าไอ้ปัญหา เรื่องความขัดแย้งเนี่ยมันมีมันมีหลาย
จากความขัดแย้งที่เป็นคู่ขัดแย้งแต่ว่าปัญหาของประเทศ

ความยากจนความเหลื่อมล้ำที่มัน มันมารวมกันหมดเลย
วันนี้ถ้าเราพูดจริงๆทุกภาคการเมืองหรือแม้แต่กลุ่มการเมืองเนี่ย อือฮึ
ก็อยากจะให้ไปถึงจุดนี้เหมือนกัน นะเพื่อเป็นหลักประกันว่า จะได้มีการเลือกตั้งแน่นอน
เพราะว่าสภาพทุกวันเนี่ยนักการเมืองถ้าไม่ได้อยู่บนเวทีก็
แต่บางคนก็ห่วงนะเลือกตั้งแล้วจะไปเข้าทางใครล่ะ

พอเลือกตั้งเสร็จแล้วเสียงคะแนนเสียงส่วนใหญ่ก็อาจจะไปเทไปอีกทางนึง
อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ ความไม่มีทางเลือก อืม

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยัง
อย่างกรณีทหารเนี่ยที่ที่ต้องมาดูแลเนี่ย
ก็เป็นเจตนารมณ์เบื้องต้นแล้ว
ใน สามสี่ ข้อเนี่ยก็มีเรื่องปรองดองเป็นเรื่องหลัก
ฉะนั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ต้องทำให้ได้ในเรื่องนี้นะ
มันก็เลยเป็นเขาเรียกสถานการณ์มันสุขงอมทุกฝ่าย
ฉะนั้นโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้เนี่ย
ที่จะทำความตกลงกันได้มันก็ มีมากขึ้นสูงขึ้น ค่ะมีคน
มีคนตั้งคำถาม กองทัพเป็นกลางจริงไหม
ครับ กองทัพเป็นกลางจริงไหม
ความเป็นกลางจริงเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะวัดกันได้ยังไงนะ
แต่ว่าเราเดินกันมาถึงวันนี้เนี่ยมันก็ต้องย้อนไปดูหน่อย
ก่อน ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด เกิดอะไรขึ้นอยู่ตรงนั้น
ประเทศเราไปไม่ได้นะฮะ
รัฐบาลพูดพูดง่ายๆว่าเดี้ยงจากการเลือกตั้ง นะฮะ
แล้วก็มีการเสียเลือดเสียเนื้อจากม็อบ เรื้อรังยาวนาน
ก็ความจำเป็นของกองทัพก็ต้องเข้ามา
ส่วนจะเชื่อว่าเป็นกลางหรือไม่เนี่ยนะฮะ
มันก็ยากนะครับยากผมไม่สามารถที่จะตอบตอบได้
แต่ภารกิจอันจำเป็นของกองทัพก็อย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
เลือกตั้งแล้วไม่กลับไปเหมือนเดิม
จะต้องทำตรงนี้ให้ได้ ไม่ไม่งั้นก็เหนื่อยอีกนะฮะ
ที่หยิบยกเรื่องปองดองขึ้นมาก่อน แล้วกำหนดกรอบเวลา สาม เดือน ค่ะ
ของคณะเตรียมการอำนวยการ
เพื่อความสามัคคีปองดองของ พลเอกประวิตรรองนายกป้อมเนี่ยนะฮะ
อะไรดูว่าบรรยากาศมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ความจำเป็นตรงนี้ผมว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนจริง
เพราะว่าถ้าหากไม่มีบรรยากาศปรองดองเกิดขึ้นเนี่ยไอ้
เรื่องปฏิรูปเรื่องยุทธศาสตร์ ของคณะกรรมการใหญ่
ปยปเนี่ยมันก็ยังจะก้าวต่อไปไม่ได้
ก็ขึงพืชกันอยู่อย่างนี้ นะฮะ
แต่คราวนี้ ความลึกลงไปในความปองดองเนี่ย มันมีคนหวัง
คนที่มีคดีอยู่เยอะเนี่ยหวัง ว่าจะได้รับการปลดล็อก ค่ะ
ผมดูโครงสร้างของ รัฐบาลแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยยังครับ ในรัฐบาลทหาร นายกประยุทธ์เนี่ย ยังไม่น่าจะมีเรื่องนิรโทษกรรมไม่น่าจะมีเรื่องต่อรองกันทางคดีอะไรได้หรอกยาว ค่ะ
เอาเป็นแค่ขอให้เห็นหลักประกันว่า
ถ้าคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งนะฮะ มันจะไม่กลับไปฝันร้ายกันเหมือนเดิมแล้วก็รัฐบาลต่อไปนั่นแหละค่
มีอีกประเด็นก็คือการปรองดองเนี่ย เท่าที่สังเกตดูตอนนี้เนี่ย
ดูเหมือนเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาลเนี่ย หรือคสชหรือคณะทหารผู้ผู้ถืออำนาจอยู่ตอนนี้เนี่ย
ทำมันเหมือนว่าตัวเองลอยตัวอยู่เหนือความขัดแย้ง เพียงแต่มองว่าไอ้สองฝ่ายเนี่ยเป็นเหมือนลูก ค่ะ
ที่ต้องควรจะปรองดองกันเพื่อให้เดินไปได้แต่ที่จริงมันไม่ใช่ ทุกฝ่ายเท่าเทียมกัน
รัฐบาลเองหรือกลุ่มอำนาจปัจจุบันเองก็มีความขัดแย้งกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือทั้งสองกลุ่มด้วยเช่นกัน
เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอำนาจเปลี่ยนอะไรความขัดแย้งต้องมีแน่
จะต้องเรายอมรับความจริงในประเด็นนี้ก่อนว่าทุกฝ่ายต่างมีจุดอ่อนมีข้อผิดพลาดที่จะต้องหันหน้าเข้ามาหากัน
ไม่ใช่ลอยตัวออกว่าเอาพวกคุณปรองดองกันนะ ผมจะดูแล้วผมจะคืนอำนาจให้ อืมฉันอยู่กลาง อ่า
ไม่ใช่อย่างนั้นคุณก็ควรจะต้องปรองดองกับทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายด้วย
เป็นการปรองดองร่วมกันทุกฝ่ายเพื่อความสงบยั่งยืนในบ้านเมือง
สิ่งเหล่านี้เนี่ยการปรองดองไม่ใช่ข้อต่อรองว่าต้องอย่างนั้นแล้วถึงจะปรองดอง
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนิรโทษแล้วถึงจะปรองดอง
แต่เป็นการสร้างความรู้สึกร่วมกันว่าเอาละเรื่องอดีตที่ผ่านไปเนี่ย
อาจจะใครจะถูกใครจะผิด รู้อยู่ดีในจิตใจ
ต่อไปนี้เรามาร่วมจิตร่วมใจกันทำการเมืองทำเหตุการณ์บ้านเมือง
ให้มันเดินไปได้เหมือนกับนานาอารยประเทศนะครับ
ใช้กติกาใช้กฎหมายเป็นหลักเลือกตั้งกันมาแล้วนะฮะถ้า
หากว่ามีอยู่ไม่แทนที่จะมีสองขั้วคือขั้วขั้วเอาว่าขั้วเพื่อไทยกับขั้วประชาธิปัตย์นะค่ะ
ก็มีขั้วที่สามคือขั้วตัวแทนจากรัฐบาลปัจจุบัน
ที่จะไปเป็นตัวกลาง จะไปเป็น เพราะว่ารัฐธรรมนูญก็เปิดช่องไว้แล้วนะครับ
ก็ทุกฝ่ายเนี่ยต้องทำตัวให้เท่ากันให้เสมอกัน
ถ้าโอกาสไม่มีใครได้เสียงข้างมากเด็ดขาดในการตั้งรัฐบาลแต่ฝ่ายเดียว
ก็ควรจะต้องมาดูกันหมายความว่าจะต้องปรองดองกันทุกฝ่าย
ไม่ใช่ให้สองฝ่ายก็ปรองดองแล้วฝ่ายคนที่ออกคำสั่งตั้งกรรมการเนี่ย
ไปนั่งดูว่าให้พวกคุณปรองดองมันไม่ใช่คุณต้องไปปรองดองกับเขาด้วย
ที่ผ่านมามันคือความจริงใจของผู้มีอำนาจบางทีก็หยิบยก
เอาบางส่วนบางข้อของคณะกรรมการที่เขาสรุปมาให้ หยิบไปทำจนมันเกิดเรื่องขึ้นมา ฮะ
คือเรื่องปองดองเนี่ยนะครับเราก็มีคณะกรรมการ เยอะมาก
เยอะมากทำกันมาหาช่องหาทางหาวิธีว่าเอ๊ะมัน ควรจะปรองดองกันเป็นยังไง
เป็นแบบรูปแบบไหนทำยังไงออกมา เรียกว่า ใครคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะครับ
แทบเรียกว่าไม่ต้องคุยก็มีข้อมูลมาแล้ว มีหมดแล้ว
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพราะว่ามันก็อยู่ที่ความจริงใจ ค่ะ
ความจริงใจของแต่ละฝ่ายนะครับที่สร้างความปัญหาให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เพื่อทางพรรคการเมืองเพื่อไทยประชาธิปัตย์แน่นอนนะนะ
ทหารนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ จะมองว่าตัวเองเนี่ยค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องลอยตัวเหนือความขัดแย้งก็ไม่ใช่เพราะก็ถูกมอง ว่า

ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็มองดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เป็นความขัดแย้งกันมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มาหันหน้ากัน
มีเป้าหมายเหมือนกันที่มา ที่มาจะหาเรื่องมาคุยกัน
หาทาง ให้มันไม่เกิด พฤติกรรมแบบเก่าๆแล้วนะครับ
อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่องทาง ให้กับ ทั้งประชาชนและประเทศชาติ
ซึ่งเราน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
ก่อนที่เราจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมี
แต่ถ้ามีแล้วไปเกิดเรื่องแบบเก่าๆขึ้นมา
พอเริ่มหาเสียงปุ๊บตั้งเป้ากันตั้งเป้ากันมา
อย่างนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้จะเลือกไปทำไม
ใช่ไหมครับมันก็ต้องหาวิธี
ซึ่งอันนี้เนี่ยแหละก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่เราหวังกัน
สุดท้ายสัจวาจาสัตยาบันก็ต้องมีใช่ไหมคะ?

ที่จะทำให้ทุกฝ่ายจะต้องยอมรับ
ในในในที่หลังจากที่คุยพูดคุยกันแล้วนะ ค่ะ
ถ้าให้ดีนี่ก็เซ็นสามฝ่ายเลย
นะ ผู้ขัดแย้งแล้วก็ คนกลาง เออ
เพราะทุกฝ่าย ถ้าเรามอง background มาเนี่ย ไม่เข้ามายุ่งด้วย

พรรคการเมืองก็ใช้อำนาจ

ทหารก็มีกำลัง
แต่บางทีก็เอามาใช้เพื่อเพื่ออำนาจของตัวเอง
ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันได้มาคุยกันเปิดอกกัน
แล้วก็ คิดถึงประเทศชาติเป็นหลักเนี่ย
มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด